ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบุกไปที่ห้องเช่าที่สามีเขาอยู่

บุกไปถึงเห็นสามีอยู่ในห้องกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง

สุดท้ายผู้ชายคนนั้นเอาปืนออกมาขู่เธอ

แล้วปืนลั่นโดนเธอเสียชีวิต
แล้วเขาก็พาผู้หญิงคนนั้นน่ะนั่งรถเก๋งขับหนีออกไป โอ้โห

เพราะว่าเพราะว่าเลือก กูตาดียิงกู เออยิง เออกูยิงมึง มึงใส่ที่กูมาก็
เออกูไม่เอามึงเลยมึงอย่ามาใต้ ข้าวกูก็ไม่ได้เอามึง
โอ้โหคุณนัดแรกคือเหมือนยิงขู่

คือผู้หญิงเขาไม่คิดว่าจะยิง
ใช่ ผู้หญิงเขาก็เหมือนพูดไปจะยิงกูเหรอยิงเพื่อเลือก

ทะเลาะกันอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยจะยิง เหรอจะยิงเหรออะไรอย่างเงี้ย ใช่ นัดแรกยิงขู่ไม่โดนแต่นัดสองเนี่ยไม่แน่ใจว่าลั่นหรือเปล่าแต่กระบอกปืนมัน เหมือนจะสาดไปทางผู้หญิงแต่ว่า ไม่รู้ว่าตั้งใจเล็งหรือเปล่าแต่โดนไง ค่ะ โอ้โหแล้วนัดที่สองคือผู้หญิงล้มฟุบ
และที่ยืนอยู่อีกคนนึงนี้ไม่รู้ใคร
แล้ววงจรปิดเห็นชัดเจนทุกอย่างนะครับ

ผู้ชายคนในคลิปที่ถือปืนนี่คืออานนท์อายุสามสิบปีมีปากเสียงกับผู้หญิงที่ชื่อว่าจรัญญาอายุยี่สิบเจ็ดปีชื่อฟ้า นะครับ
แล้วในปืนในมือก็มีปืนไง แล้วก็มีปืนเสียงเห็นไหมภาพนี้ชัดเจนว่าโดนเต็มๆแล้วก็ล้มลงไปถึงแม้ฝ่ายหญิงจะท้าทายก็ตามที
แต่ว่าทางด้านของอานนท์ชื่อเล่นชื่อแม็กซ์นะถือปืนเข้าไป นะฮะแล้วก็ไปทำแบบนี้ครับนะทำให้ฟ้าล้มลงแน่นิ่งไป
หลังจากนั้นแม็กซ์พาผู้หญิงหนึ่งคนขึ้นรถเก่งคันสีขาวแล้วขับรถหลบหนีออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้นะหกโมงครึ่งนะในซอยโรงน้ำมันมะพร้าวเก่าหรือว่าซอยเปเป้ถนนกะโรมนะฮะตำบลโพเสด็จที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนแรกเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งว่าเป็นอุบัติเหตุนะฮะรถล้มอะไรแบบเนี้ยนะแล้วมีคนเจ็บพอกู้ภัยไปถึงเฮ้ยมันไม่ใช่รถล้มนี่ดูจากสภาพศพแล้วมันไม่ใช่ถึงแม้จะมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ก็ตาม
แต่มันคือเหตุการณ์ฆาตกรรมเพราะ ผู้หญิงคนนี้เธอโดนยิงมันมีรอยกระสุนชัดเจน และเธอเสียชีวิตจากการโดนยิงไม่ใช่เสียชีวิตจากการที่รถล้ม ค่ะ
ตำรวจก็เลยนี่ฮะไปดูที่เกิดเหตุก่อนนะฮะไปเจอที่ร่างของฟ้ามีกระสุนคุณผู้ชมเข้าที่หัวเลยนะครับ กระสุนปืนเข้าที่หัวเลยนะครับ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นห้องเช่าตรงนี้ตำรวจเห็นแล้วมันมีกล้องวงจรปิดก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดดูก็เลยเห็นภาพว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนกับญาติของฟ้าบอกว่าคือฟ้าเนี่ยเขามีการไลฟ์เฟซบุ๊กนะฮะโดยแม็กผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีของฟ้าเองนะ
ตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านี้ ทางด้านของแม็กซ์เนี่ยพยายามจะเลิกกับฟ้ามาตลอดแล้วมีการเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านแล้วมาเช่าอยู่ที่ห้องห้องนี้ที่เกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุฟ้าขี่รถตามมาแล้วก็ไปเจอแม็กซ์แต่แม็กซ์อยู่ในห้องกับผู้หญิงคนใหม่นะครับ
ก็เลยตอนแรกเอาแผ่นกระเบื้องไปทุบรถของแม็กซ์ก่อนอันนี้ฟ้าเป็นคนทำ
สุดท้ายก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปเหมือนแม็กเขาโมโหอะไรก็ตามทีแล้วก็มาทำร้ายกันจนเสียชีวิตนะฮะ
แต่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างกำแพงเนี่ยเบอร์หน้าเนี่ย
อันนี้ชื่อว่าอภิเทพเป็นเพื่อนของแม็กซ์นะฮะ
แล้วแสดงตัวแล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจอภิเทพจะพูดว่ายังไงไปฟังครับ
ซึ่งมันยิงกับปืนอะไร ไม่มันมันมันตบถึงกับปืนหลันครับ ครับครับมันใหญ่จะกองกองเห็นน่าจะเห็นชัดเจนเลยตอนนี้มันตบ อ๋อครับเพราะว่าเมียมันเอาเบื้องกันตัดรถมันคือมันยิงยิงไป ซึ่งตอนที่ยิงคู่เลยนกขึ้นนี่มันไปตบถึงกับปืน อ๋อมันตบ ปืนหลัน ซึ่งมันยิงคู่ก่อนมันจะ
แล้วคือตอนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดก็เหมือนเห็นอภิเทพแบบเขา
ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ภาพอีกทีหนึ่งอภิเทพบอกว่าเขาตบแล้วปืนลั่น
แต่จังหวะนี้ ไม่ได้โดนตัวนะมือนะ ตบหรือเปล่าอ่าเหมือนจะตบ
ไม่แน่ใจว่าโดนหน้าเขาหรือเปล่าแต่ปืนมันมีกระสุนออกไปหนึ่งนัด
และที่สำคัญกระสุนคือเจาะเข้าที่ศีรษะของคนตายอะค่ะนอนตายอยู่กับพื้นเลย
เหมือนมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดออกมาว่าตายแล้วก็เป็นเสียงของเพื่อนที่ยืนตรงนั้นแหละ
แล้วตลอดการก่อเหตุนะคะคนก่อเหตุหรือว่ามือปืนเนี่ยเขาเหมือนพยายามชำเลือง
มองดูกล้องวงจรปิดตลอดเวลาด้วยนะ ใช่ใช่นี่แต่ว่า
นะครับก็เดี๋ยวตำรวจคงติดตามแล้วก็มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ถามผู้หญิงว่าคนที่นั่งข้างหน้าไปด้วยกันกับมือยิงอะ
คือเขายังกล้าที่จะนั่งรถไปพร้อมกันหรือเปล่า
คือจริงแล้วคดีนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ

คือมีผู้หญิงหลายคนวิ่งออกมาจากห้องเช่าด้วย

ถูกต้องอย่างไรก็ตามไม่ควรใช้ปืน
หรือว่าความรุนแรงในการตัดสินปัญหาแบบนี้นะคะ